ศึกวันแชมเป็นชิปเมื่อคืนนี้นะครับแชมป์เก่าก็พลิกล็อกพ่ายนะครับ
โดยเฉพาะขวัญใจชาวไทยอย่างอองลาเอ็นซางนะครับนักสู้ชาวพม่าก็พ่ายไปในยกแรกครับ

ทำให้เขาก็เสียแชมป์ไปในที่สุดนะครับ

มาตินเหงียนพบกับรองแชมป์อันดับสามครับ
ก็ปรากฏว่าคู่นี้นั้นก็แข่งไม่ครบยกเช่นเดียวกันครับ

กรรมการนับและให้แพ้น็อกไปในที่สุดครับ